เฝ้าระวังความปลอดภัยในทุกมิติด้วยนะฮะ

บอกว่าคือโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

ว่ามีการอบพยพเด็กไปอยู่ในที่ปลอดภัย
เพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอย
ลองฟังเสียงนี้ดูค่ะ เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆ มีอยู่กี่คนครับ กี่คน มาพี่พี่ไปเร็ว พี่ อะเร็วเร็วเร็ว หมดโรงเรียนหรือยังเนี่ย หมดหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกัน
นี่ค่ะคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
คุณครูของโรงเรียนบ้านโนนสวัสดิ์หนองภัยบูรณ
ที่ตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
เร่งให้เด็กขึ้นรถ
เพื่อที่จะพาเด็กไปหลบอยู่ในที่ปลอดภัยค่ะ
หลังจากที่ทางโรงเรียนบ้านโนนสวัสดิ์หนองภัยบูล
ทราบข่าวว่ามีเหตุกราดยิงเกิดขึ้น
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์นะคะ
คือโรงเรียนนี้อยู่ติดกับหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ห่างกันแค่สองกิโลเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
และถ้าเกิดว่านับจากโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่เกิดเหตุอยู่ห่างกันประมาณห้าถึงหกกิโล
แล้วพอรู้ว่าคนร้ายมีการขับรถหลบหนีผ่านมาเส้นทางโรงเรียน
ดังนั้นค่ะทางโรงเรียนก็เลยมีการประกาศ
ให้รีบเอาตัวเด็กไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน
ซึ่งคลิปนี้นะคะนางสาวตรีนุชเทียนทอง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโพสต์คลิปนี้ไว้ใน เฟซบุ๊ก เพจ
ตรีนุชเทียนทอง แล้วก็ชื่นชมโรงเรียนนี้ค่ะ
โรงเรียนโนนสวาสหนองภัยบูรณ์คือติดตามข่าวสาร
พอรู้ว่าเกิดเหตุเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น
โรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงก็รีบเคลื่อนย้ายเด็ก
และคุณครูไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็กำชับด้วยนะคะ
ให้มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง
สำหรับการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
มีอีกโรงเรียนนึงค่ะน่าสนใจเหมือนกันนะคะ
อันนี้อยู่ที่กรุงเทพโรงเรียนเพลินพัฒนาอยู่เขตทวีวัฒนาค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะเขาจะมีการฝึกอบรม
นักเรียนชั้นมัธยมเนี่ยให้เอาตัวรอดในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมาค่ะ
ดูสิคะก็จะมีทีมครูฝึกจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน
มาสาธิตให้เด็กรู้จักกับอาวุธว่าอาวุธเป็นยังไง
เสียงของอาวุธเป็นยังไงรวมถึงให้ฝึกปฏิบัติ

คือก็เน้นย้ำแหละว่าสิ่งที่ควรทำสามข้อมีอะไรบ้าง
มองหาประตูทางออกฉุกเฉินหนีให้เร็วหนีให้ไว
เพราะว่าจุดหลังประตูเนี่ยเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ย
เล็งว่านั่นน่ะคือเป้า ดังนั้นถ้าเกิดหาที่ซ่อนได้แล้ว ต้องอยู่ให้เงียบที่สุด มือถือนี่ห้ามเปิดเสียงนะคะ ต้องเปิดเป็นระบบสั่นเท่านั้น แล้วก็รอจนกว่าสถานการณ์
หนีไม่ได้แล้วทำยังไงอะต้องสู้แต่ก่อนจะสู้เนี่ย
เราต้องคุมสติก่อนนะมองไปมองรอบตัวว่าอะไรที่เป็นอาวุธได้บ้าง
แล้วก็มุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของคนร้ายหลังจากนั้นพอสู้แล้วพยายามหนี
และต้องหนีให้เร็วที่สุดค่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
คือแต่ละโรงเรียนก็จะมีการปรับวิธีการสอนหลักสูตรการสอน
เพื่อที่จะให้เด็กได้เอาตัวรอดหากเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆโรงเรียนในจังในแต่ละจังหวัดเนี่ย
จะเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยมากขึ้น
อย่างที่ชัยนาธค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรียนอนุบาลชัยนาธ
พ่อแม่ที่มาส่งเด็กนะก็บอกว่าบางทีก็หวั่นใจเหมือนกัน
ดูข่าวแบบนี้รู้สึกหวาดระแวงแต่ก็ยังเชื่อมั่นเรื่องระบบการจัดการของโรงเรียน
เพราะว่าประตูรั้วโรงเรียนปิดสนิทมิดชิด
มีเจ้าหน้าที่เฝ้าด้านหน้าตลอด
มีตำรวจจากสพเมืองชัยนาธเนี่ยนะคะ

รองผอโรงเรียนค่ะรองวรกรสุขเจริญ
บอกว่ากำชับครูกำชับรอปภ.
ว่าห้ามให้คนนอกเข้ามาเด็ดขาด
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวด
และไม่ต้องการให้มีเหตุร้ายซ้ำรอยขึ้นค่ะ

เรามีมาตรการนะคะก็คือว่าปกติเราปิดอยู่แล้ว
รั้วโรงเรียนนะคะ เพราะไม่ให้คนข้างนอกเข้าอยู่แล้ว
ให้ติดต่อยามรักษาการค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็
แต่ละโรงเรียนบอกว่าอยากจะถอดบทเรียนนะ

ในการที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับโรงเรียนนะฮะ